เป็นสาวธอมคนหนึ่งออกอุบายบอกว่าเจ็บแขนซ้ายต้องใส่เฝือกเพราะว่าโดนอุบัติเหตุมานะฮะ
ตอบไม่ได้ตำรวจจึงขอผ่าเฝือกออกมาดู
พบมียาบ้ากว่า เจ็ดพัน เมตรซุกซ่อนอยู่นะครับ
นางสาวสุรีพรคำเงินอายุสามสิบสามปี

ถูกตำรวจภูทรแม่สายจังหวัดเชียงราย

ดำเนินคดีในข้อหาครอบครองยาบ้า
หลังจากที่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
นางสาวสุรีพรถูกเจ้าหน้าที่ด่านตรวจ
บนถนนพหนโยธินบ้านถ้ำปลาหมู่๓

ขณะที่เธอนั่งรถตู้โดยสารจากอำเภอแม่สาย
จะเข้ามาตัวเมืองเชียงราย
และท่าทางของนางสาวสุรีพรสอพิรุษ
จึงขอตรวจค้นสัมภาระแล้วก็ตรวจค้นตามร่างกาย
เบื้องต้นทั้งในกระเป๋าแล้วก็ตามร่างกายเนี่ย
ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นเฝือกที่แขนซ้ายของนางสาวสุรีพร
ก็เลยสอบถามว่าไปโดนอะไรมาเกิดอะไรขึ้น
นะครับนางสาวสุริพรก็อ้างว่าแขนหัก
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ซักไซส์ไปเรื่อยซักมากเข้านะฮะ
ก็ทำให้นางสาวสุรีพรพูดจาวกวนอย่างมีพิรุษ
เอาล่ะเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจขอผ่าเฝือกออกมาดู
พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่โดยยาบ้าอยู่ในถุงพลาสติกใส

นี่เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะ
ว่าถ้าผ่าเฝือกเขาแล้วเขาเจ็บแขนจริง
จะต้องพาเขาไปเข้าเฝือกใหม่อีกหรือเปล่า

สรุปตำรวจเก่งนะฮะคดีนี้นะครับ
เรื่องต้นนางสาวสุรีพรสารภาพว่าเดินทางข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน

ว่าจ้างให้นำยาบ้ามาส่งให้ผู้ร่วมขบวนการที่สถานีขนส่งเชียงราย
โดยจะมีผู้มารับไปส่งอีกทอดหนึ่ง
จึงร่วมกันวางแผนออกอุบายว่าแขนเจ็บต้องเข้าเฝือก
แล้วก็ซุกซ่อนยาบ้าไว้ในเฝือก
แต่ก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ในที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามขยายผลถึงเครือข่ายของผู้ค้ายาเสพติดรายนี้ต่อไปนะครับ